เขามีการออกมาวิเคราะห์ออกมาคาดการณ์ว่า
ปี สองพันสิบหก คือปีนี้เองนะครับ
ประชาชนทั่วโลกนั้นเขาจะมีการใช้เทคโนโลยีมาเติมเต็ม
ความทันสมัยให้กับตัวเองอย่างไรบ้าง
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไปสู่ความทันสมัยนั่นเองนะครับ
เรามาดูนะฮะว่าเขามีการวิเคราะห์ว่าประชาชนจะใช้อะไรเพิ่มมากขึ้น

เทรนด์แรกที่จะได้เห็นในปี สองพันสิบหก เนี่ย
จะเริ่มเห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างเริ่มไร้สาย
อุปกรณ์ที่ใช้ตามบ้านอาจจะสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน

อย่างเช่นเครื่องซักผ้าสวิตช์ไฟเอ่ยลูกบิดประตูเอ่ย
ไม่ต้องใช้ปลั๊กไม่ต้องเสียบแล้วนะฮะ
เพราะว่าเราจะสั่งได้โดยเปิดปิดผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ
หรือแม้แต่เครื่องปรับอากาศที่มีข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
ว่าวันนี้อากาศจะร้อนก็สามารถเปิดอัตโนมัติ
ก่อนเจ้าของจะถึงบ้านได้ สิบ นาทีด้วย
สิ่งทุกอย่างถือเป็นการอำนวยความสะดวก
ผ่านช่องทางไร้สายหรืออินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับ
อย่างที่สองที่จะมาอินเทรนด์ในปี สองพัน
คือการใช้โดรนในการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้น
หลังจากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
เราเห็นภาพมุมสูงที่มาจากโดรนกันมาพักหนึ่งแล้ว

ที่สามารถบินตามผู้ใช้ได้เอง

ซึ่งอาจจะกลายเป็นอุปกรณ์ประจำบ้านตัวหนึ่ง
สุดท้ายที่ได้เห็นกันอย่างมากในปีนี้

ชนิดนี้อาจจะพัฒนาให้สามารถใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนได้
ซึ่งตัวแว่นสามารถสร้างจอภาพความละเอียดสูงไว้ภายในแว่นได้
เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวต่าง
ทำให้ภาพในแว่นนั้นก็เคลื่อนไหวไปเสมือนธรรมชาติจริง ๆ นะครับ